แน่นอนครับในโอกาสที่เราเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยปีชาตการนายกัมพลวัชรพล
อดีตภูมิในการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
ซึ่งรับการยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
มีผลงานดีเด่นทั้งเรื่องของการศึกษาแล้วก็เรื่องของการสื่อสารมวลชน

ไทยรัฐจึงมีการทำรูปปั้นเหมือนขึ้นมาครับ

จากฝีมือปฏิมากรเอกของเมืองไทยครับ
และนำไปมอบให้กับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสุพัตราศรีประชิมครับ
ผมคิดว่าไอ้สิ่งที่จะเอารูปท่านผ่านงานปฏิมากรรม
เป็นรูปทรงที่เด็กๆรุ่นหลังๆในไทยรัฐเนี่ย
ก็จะเห็นไงว่าไม่ใช่เห็นแค่ชื่อว่าไทยรัฐ
เป็นบริษัทใหญ่ทำทีวีทำสื่อ

หน้าตายังไง character ยังไงอย่างเงี้ย

แต่ถ้ารูปนี้มันได้ไปอยู่
แล้วมันก็จะเป็นเขาเรียกว่างานการสร้างประติมากรรม
เพื่อสร้างสร้างรูปทรงที่เป็นสามมิติให้

ที่เคยที่เคยได้ทำความดีตรงนั้นขึ้นมา
มันก็จะทำให้เรื่องราวตรงนั้นมัน
มันเขาเรียกว่าเด็กมันก็จะอยากจะค้นหา

หลานทุกคนก็ต้องช่วยกัน

อย่าทำให้โรงเรียนเสียอย่าทำให้ประเทศชาติเสีย
นี่คือเสียงแห่งความภาคภูมิใจของวัชระประยูนคำ
ปฏิมากรฝีมือเอกของเมืองไทย
ผู้ปั้นรูปเหมือนบุคคลสำคัญของประเทศ
จนมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่รู้จัก

ได้ปั้นรูปเหมือนนายกัมพลวัชรพล

และโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ

ได้สร้างสรรค์ผลงานบุคคลสำคัญระดับโลก
ที่ได้รับการยกย่องจากยูเนสโก
ด้วยบุคลิกความเป็นผู้นำของนายกัมพลวัชรพล
เสมือนพญาอินซีในวงการหนังสือพิมพ์

และสร้างหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเป็นสื่อสิ่งพิมพ์อันดับหนึ่งของประเทศ
แต่ท่านก็ไม่ลืมที่จะตอบแทนสังคม
ด้วยการสร้างโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ให้การศึกษากับเด็กในชนบท
นี่คือบุคลิกอันโดดเด่นของนายกัมพลวัชรพล
ที่ปฏิมากรอย่างอาจารย์วัชระประยูนคำ
นำมาเป็นโจทย์สร้างสรรค์ผลงานให้ออกมา
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ
ผมยกย่องในสิ่งที่แบบเหมือนเหมือนว่าท่าน

แต่ท่านรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทดแทนบางอย่าง
ที่ท่านรู้สึกว่ามันต้องเอาตรงนั้นมาสร้างพลัง
แต่พลังตรงนั้นมันกลับไปช่วยประเทศชาติ

ท่านอาจจะส่งลูกหลานไปเรียนเมืองนอกจบดร.

แต่นี่ท่านไปส่งลูกหลานทุกคนในประเทศไทย
เพื่อที่จะให้มีพื้นฐานตรงนี้โอ้โหเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่
รูปปั้นเหมือนในกัมพลวัชรพลจำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรูป
จะถูกส่งไปยังโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ

ของผู้ก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ผู้ให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กในชนบท
และยังร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสร้อยปีชาตการ
นับเป็นคนไทยคนที่ ยี่สิบแปด ที่ได้รับการยกย่องในครั้งนี้
แล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ ได้ถูกคัดเลือก
ในการที่จะไว้ใจในการที่ทำ
เราก็ ภูมิใจที่ที่ได้สร้างงานร่วมกับโปรเจกต์นี้
แล้วก็ได้ทำอะไรดีๆกับคนไทยเหมือนกับเรา
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นคนที่แบบว่า
มาจากดินมาจากสิ่งที่เป็นศูนย์ เหมือนกัน
มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้การเรียนรู้กับสังคม
ที่จะต้องเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ของท่าน